หนึ่งดราม่านะคะตอนนี้กำลังรอดูอยู่ว่ามันจะจบแบบดีหรือเปล่า
หรือจะมีการฟ้องร้องกันเพราะว่าผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะคะ
เธอโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าเธอไปงานแต่งงานไปร่วมงานแต่งงาน
แต่เธอไม่รู้ว่าเธอวันนั้นเธอจะเป็นประจำเดือน
บางคนไม่รู้นะเกิดเป็นประจำเดือนออกมาเนี่ยค่ะ
และกระโปรงของเธอเลอะแบบนี้ และคลิปที่มีคนถ่ายแบบนี้เนี่ยนะคะ
คือเพราะเป็นกลุ่มเน็ตไอดอลที่ไปร่วมงานด้วยเห็น ภาพแบบนี้ออกมา กินข้าวกับอะไร
ไม่ยอมไปเตือนแต่กลับถ่ายคลิปนี้เอามาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
และลักษณะเห็นไหมหัวเราะต่อกระซิกกันแบบนี้
ซูมอีกนะ เห็นเป็นเรื่องตลกอะไม่น่ารักเลยนะคะ
เห็นเป็นเรื่องตลกแบบนี้ในขณะที่คนอื่นเขาอับอาย
เขาอับอายเฉพาะคนในงานไม่พอคุณเอามาแชร์แบบนี้
เขาอับอายคนในโลกโซเชียลมีเดียนะคะผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งค่ะ
เธอก็ไปร่วมงานแต่งงานแต่ว่าบังเอิญเธอไม่รู้ตัว
ว่าประจำเดือนเธอมานะคะแล้วก็นี่แหละ
มีกลุ่มเน็ตไอดอลมาถ่ายเอาไว้แล้วก็แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
ทีมข่าวของเราไปสอบถามผู้หญิงที่สวมชุดสีเหลือง
ซึ่งเป็นผู้เสียหายที่ถูกแอบถ่ายคลิปเนี่ย
บอกว่าวันนั้นไปร่วมงานแต่งงานก็ไม่รู้แหละว่ามีประจำเดือนออกมาเลิกแบบนี้
และเธอก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองถูกกลุ่มเน็ตไอดอลแอบถ่าย
กระทั่งมีผู้ชายที่ร่วมงานนะน่ารักมากค่ะ
ผู้ชายคนนี้เดินเข้ามากระซิบเธอบอกว่าคุณครับกระโปรงเลอะครับ
เธอก็เลยโอ้ยตกใจจังหวะนั้นถ้าเป็นผู้หญิงจะรู้
ว่าความอับอายมันหนักหนาขนาดไหนถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะ
สิ่งที่เธอทำได้วันนั้นคือกลับไปนั่งที่เก้าอี้ อืม
รอเลยรอจนกว่าแขกจะหมดงานอะคุณคุณคิดดูใช่เธอนั่งอยู่กี่ชั่วโมง
ที่เห็นด้านหลังที่ผู้ชายเข้ามาข้างเนี่ยกระซิบแล้วนะ
กำลังกระซิบอยู่เธอก็รู้ตัวแล้วแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ถูกถ่ายไปแล้วแบบนี้นะคะ
ที่เธอตอนนั้นคิดในใจว่าเอ๊ะเขาก็ขำอะไรกันนะ
ตอนแรกไม่ทราบไงเขาขำอะไรกันมารู้ตัวอีกทีอ้าว
รู้ว่าตัวเองถูกประจานแล้วก็มีคนเข้ามาดูตั้งห้าแสนคนค่ะ
ถามว่ารู้สึกยังไงล่ะโกรธและอยากให้คนทำคลิป
ทำคลิปออกมาขอโทษและอยากให้คลิปที่
ขอโทษเนี่ยมีคนดูเท่ากับคลิปที่ประจานเธอ
ก็คือห้าแสนวิวเนี่ย
แล้วก็มองว่าเป็นผู้หญิงเหมือนกันไม่รู้หรอกว่าเรื่องนี้มันอับอายนะคะ
และได้ตัดสินใจแจ้งความแล้วที่สภเมืองกระบี่ข้อหาฝ่าฝืนพรบคอมพิวเตอร์

แล้วไปดูฝั่งน้องเน็ตไอดอลทั้งหลายขอโทษหรือเปล่า
ล่าสุดผู้จัดการค่ายที่ดูแลน้องๆกลุ่มนี้เป็นคนออกมาขอโทษ
บอกว่าขอโทษแล้วก็มีการตักเตือนน้องไปแล้ว
พร้อมขอยอมรับผิดต่อการกระทำของน้องด้วยใจ
จริงแล้วเขาเป็นทีมนักแสดงเอ็มวีนะคุณ
เน็ตไอดอลกลุ่มที่ไปอยู่ในงานนี้
เป็นนักแสดงเอ็มวีที่อยู่ในคลิปทั้งหมด
เขาบอกว่าผู้จัดการสั่งให้หยุดงานไปเลยนะ
หยุดงานแสดงทั้งหมด แล้วก็จะ ทำให้ทุกคนเข้าใจ นะฮะ
แล้วต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่จะเข้าใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เขาบอกว่าคลิปนั้นคือถ่ายเล่นๆกันแต่บังเอิญไปติด อะไปฟังเขาขอโทษซิว่าว่ายังไงกันบ้าง เล่นกันอะไรค่ะ นี้เราสองคนออกมาขอโทษพี่คนที่เสียหายนะคะที่เราเอาคลิปลงไป ก็ออกมาขอโทษจริงๆ
ค่ะไม่ไม่ได้มีเจตนาอื่นใดคือมาถ่ายคลิปเล่นกับน้องแล้วมันจังหวะมันไปติดก็เลย เล่นกันอะไรค่ะ ก็ขอโทษด้วยค่ะ ก็เป็นคนในคลิปเองนะคะ คือไม่ได้มีเจตนาอะไรที่ว่าจะคิดร้ายอะไรเลย
ก็คือออกมาก็เป็นคนในคลิปค่ะเป็นคนเออนางหัวเราะอยู่ก็จริงแต่ก็ไม่ได้คิดอะไร
จริง ก็ขอโทษพี่ผู้เสียหายด้วยนะคะ ขอโทษแล้วแล้วก็บอกว่าถ่ายไปติดแต่คำว่าถ่ายไปติดเนี่ย
ทำไมผู้หญิงคนนี้บางช่วงบางตอนไปอยู่กลางจอเลยล่ะ
ถ้าไม่ได้ตั้งใจมันต้องไม่ซูมอะ มันมีการซูมไปที่รอยเปื้อนไง เออต้องไม่ซูม

เนี่ยจังหวะนี้ซูมแบบนี้